คนที่เขาแต่งงานมีครอบครัวมีลูกกันแล้วดีกว่านะ
ช่วงนี้ยังเซ็งกันอยู่กับการเรียนออนไลน์ที่บ้านนั่นเองนะคะ
ต้องงัดสารพัดเทคนิคคลายเหงาคลายเครียดในการเรียนกันหน่อยค่ะ
เริ่มกันที่คนแรกค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่เด็กชายโพนะคะ

ไม่ได้เรียนคนเดียวนะจ๊ะเพื่อนเขาเพียบเลยค่ะ

เพื่อนของเขานะคะก็คือเรียงรายกันอยู่เป็นตับเลย
อับแออับแอมีอยู่เก้าตัวด้วยกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
นี่แล้วไม่รวมตัวใหญ่ที่สุดที่กำลังนอนเรียนอยู่
คุณดูหน้าตาน่าเอ็นดูจังเลยอะ

ตูมก็สัญหานะคุณแม่ไปซื้อจากที่ไหนมา
โอ้โหชอบตุ๊กแก่มากเลยอะ
อย่างที่พี่แจ๊คบอกเลยค่ะว่าสัตว์เลี้ยงแสนโปรดที่น้องโพชอบคือตุ๊กแก่คุณผู้ชมนะฮะ
และที่บ้านน้องโพเนี่ยเห็นบอกว่ามีทุกไซส์ค่ะ

ถ้าไปโรงเรียนได้เมื่อไหร่เนี่ยอย่าเอาตุ๊กแกติดกระเป๋าไปด้วยนะ
สงสารเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนจะตกกระใจเอานะคุณผู้ชมนะ
ต่อกันอีกบ้านค่ะบ้านนี้ก็แก้เครียดแก้เซ็งกันเหมือนกัน
น้องออร์เกรสค่ะตัวแสบของบ้านเลยตอนนี้นะคะ
กำลังเรียนกำลังตั้งใจอยู่เลยดูมีสมาธินะ
แต่ก็ได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ
จะให้ทำยังไงดีทีนี้คุณแม่เอาไงดี
ก็เลยต้องวางดินสอค่ะแล้วก็วิ่งไปหาตัวช่วยด่วนเลย
และตัวช่วยเพิ่มเติมพลังของน้องออร์เกรสก็คือของกิน
แต่มารอบนี้จะกินอะไรไปดูกันค่ะ
เกดเข้าเรียนแล้วเร็ว วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง นั่น นั่น ครูฟ้องแล้ว นั่น โดนแล้ว โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ มับเข้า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

ตอนแรกๆก็ชูสองนิ้ว สู้ตายค่ะพ่อสู้ตายค่ะแม่ แต่พอแบบเรียนไปเรียนมามันโอ้ยมันโอ้ยเริ่ม ปวดหัวแล้วคุณผู้ชม ตัวมันร้อนๆอะแบบนอนไม่ค่อยหลับกระสับกระส่ายไม่รู้ว่ามันจะ เป็นยังไงแบบนี้ เออ ตามันก็เลยแบบลอยๆ ไปเอาขอพักสายตานิดนึงจ้องตาคอมแล้วมันแบบโอ๊ยตามันไม่ไหวง่วงพักสายตา โอ้เรียนออนไลน์เนาะ อืม อาจารย์ตามันล้าแบบนี้เป็นกำลัง ใจให้นะคะ เออ เห็นสองสาวแล้วไปดูอีกสองสาวอีกบ้านหนึ่งดีกว่า คนนี้บอกเลยว่าแสบ เออ ค่ะ อา
คุณพ่อมอสเองก็ขอแวะเวียนแล้วกันนะคะก็ให้กำลังใจลูกนะ
สงสัยจะใช้สมาธิตั้งใจเรียนเยอะไปหน่อย
หันกลับมาอีกทีหน้าหงิกไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
ทุกคนเข้าใจแหละเรียนออนไลน์มันแบบว่ามันไม่สนุกเนาะไม่ได้เจอเพื่อนนะคะ
แม่ก็ต้องงัดสารพัดเทคนิคนะคุณผู้ชมนะ
ช่วยลูกให้ผ่านพ้นวิกฤตช่วงนี้กันไปได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ